ผลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติทัวร์ออฟไทยแลนด์ สองพัน
เตรียมย้ายเส้นทางลงไปที่ภาคใต้
หลังจาก ยี่สิบ ครั้งก่อนหน้านี้จัดที่ภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่
เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบห้า พันศา

ส่วนเส้นทางจากสมุทรสงครามไปยังสุราธานีนะครับ
หลีกเลี่ยงทางหลักเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านครับ

มาตินเหงียนป้องกันแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทเจอกับจาดัมบ้าผู้ท้าชิงจากมองโกเลีย
และโจชัวพาซิโอขวัญใจเจ้าถิ่นจะแก้มือกับโยสุเกะซารุตะแชมป์โลกรุ่นสตรอเวทชาวญี่ปุ่น
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดคืนนี้เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ